ก็อย่างที่คุณสรรพัฒน์รายงานนะคะว่านายกวินผู้ต้องหาเนี่ย
รับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะคะอ้างว่าที่ก่อเหตุยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อ

อยากจะขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
แต่ประเด็นก็คือแล้วทำไมนายกวินมีปมเหตุอะไรในใจ
ถึงก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้เชื่อว่าหลายคนสงสัยนะคะ
ถึงแม้ว่าคุณผู้ชมที่ตามข่าวมาตั้งแต่ต้น
ก็จะได้เห็นแล้วว่านายกวินผู้ต้องหาได้คุยกับตำรวจ
แล้วก็ได้มีการคุยกับนักข่าวเบื้องต้นก็อ้างว่า
ครับแค้นใจถูกกลั่นแกล้งตั้งแต่เป็นทหารเกณฑ์ครับ
แต่ประเด็นมันมันมากกว่านั้น คุณจะคับแค้นใจอะไร
แต่คุณมาลงที่คนอื่นได้อย่างไร
นักข่าวของเราไปคุยกับพ่อแม่ของนายกวินผู้ต้องหานะคะ
คือพ่อแม่เนี่ยพยายามที่จะบอกว่า
เหมือนกับนายกวินมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทด้วยซ้ำนะ
กับแม่บอกว่าคือไม่ได้จะอ้างนะว่าลูกป่วย

คือเหมือนกับพยายามจะบอกว่าหลังจากลูกเข้าไปในค่ายทหารนะคะ
แล้วโดนกลั่นแกล้งแล้วพอออกมาปุ๊บลูกนิสัยเปลี่ยนไปเลย
เหมือนคนแบบเหมือนคนป่วยทางจิตทางประสาทไปเลย

ป่วยจริงไม่จริงเดี๋ยวก็ต้องให้แพทย์ท่านเป็นคนชี้นะ

กับแม่ของนายกวินเนี่ยความจริงไม่ให้สัมภาษณ์ที่ไหนเลยนะฮะ
เนี่ยค่ะต้องเนี่ยนักข่าวของเราคุณสุชาดาสิริคงลงพื้นที่ไปคุย
ขอบคุณคุณพ่อกับคุณแม่ของผู้ต้องหาด้วยนะคะที่ให้ข้อมูลนะคะครับ
นี่ค่ะก็เปิดใจกับเราที่แรกเลยค่ะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุนายกวินผู้ต้องหาเนี่ยนะ ทะเลาะกับพ่อ
แต่ก็ไม่เชิงว่าโอ้โหทะเลาะกันหนักหน่วงอะไรมาก
มันมีปัญหาตรงที่ตัวนายกวินเนี่ยอยากไปอเมริกา
แต่พ่อทักท้วงว่าอย่าเพิ่งไปเลย
ก่อนหน้านี้นายกวินคือป่วยเป็นลำไส้อักเสบยังต้องรักษาอาการป่วย
ก็เลยห้ามค่ะว่าอย่าเพิ่งไป
พ่อบอกว่าเท่านั้นแหละพ่อใช้คำนี้เลยนะคะ
ลูกชายปรี๊ดแตก ปรี๊ดแตกคุมตัวเองไม่ได้
ด่าพ่อไอ้จุดดิฉันพูดออกอากาศไม่ได้จริง
พ่อบอกเลยว่าคล้ายกับคนจิตไม่ปกติ
หลังจากนั้นเนี่ยพ่อแม่ก็ช่วยกันควบคุมสติลูกอะค่ะ
มันไม่เชิงทะเลาะค่ะเหมือนน้องอยากไปอเมริกา
แล้วพอดีน้องก็ป่วยเป็นไอ้ลำไส้อักเสบเพิ่งไป
หาหมอแล้วเมื่อวานคุณแม่ก็บอกกับน้องว่าถ้าไปอเมริกา walk in ไปหาหมออย่างเงี้ยคงไม่ได้ น้องก็โมโหระเบิดสติแตกแล้วก็เลยทะเลาะกับพ่อเขา
ด่าพ่อเขา แบบเหมือนจิตตกผิดปกติอะ เนี่ยคุณแม่ก็พยายามจะบอกว่าลูกชายเหมือนกับมีอาการแบบจิตไม่ปกติอะด่าพ่อ
ขออนุญาตนะคะด่าพ่อเป็นตัวเงินตัวทองอะไรแบบนี้

เป็นคำหยาบอะค่ะครับพ่อกับแม่ของนายกวินบอกว่า
รับว่าลูกชายเครียดหลังจากเข้าไปอยู่ในค่ายทหาร
ลูกชายเคยเล่าให้ฟังว่าถูกครูฝึกฝึกอย่างหนัก
เข้าข่ายทำร้ายร่างกาย นอกจากนั้นนะคะ
ถูกรุ่นพี่ในค่ายทหารซ้อมทำร้ายร่างกายซ้ำไปอีก
ก็เลยโกรธแค้นกดดันมาตลอดการที่เป็นทหารเกณฑ์นะคะ
รุ่นพี่คนนี้ ลูกชายบอกพ่อว่าเป็นรุ่นพี่ขี้ยา
อันนี้พ่อเป็นคนให้ข้อมูลนะคะบอกว่าลูกชายจะเรียกรุ่นพี่คนนี้
ว่ารุ่นพี่ทหารขี้ยาที่ผ่านมาลูกชายพยายามไปร้องเรียน
แต่ก็ไม่เคยได้รับความเป็นธรรมพ่อกับแม่เพิ่งมารู้ภายหลัง
ว่าลูกชายเครียดหนักถึงขั้นหนีทหารมาแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ถูกตามกลับไปได้ แม่บอกอีกค่ะว่ามีอยู่เรื่องหนึ่ง ครับ
แม่ยังไม่เข้าใจคือเรื่องที่ลูกชาย
พูดภาษาอังกฤษในค่ายทหาร และถูกครูฝึกตบหน้า
ทั้งทั้งที่ลูกชายใช้ความสามารถของตัวเองเพื่อให้เกิดประโยชน์
เป็นล่ามแปลภาษาในโอกาสต่างๆแม่ก็เลยมองว่าลูกแม่ถูกกลั่นแกล้งเกินเหตุ
อาชีพทหารเป็นอาชีพที่ลูกชายไฝฝัน เนื่องจากว่าลูกชายชอบเรื่องปืน
ชอบเรื่องการต่อสู้ชอบความเป็นระเบียบวินัย
แต่พอเข้าไปจริงกลายเป็นเกลียดอาชีพทหารไปเลย
พ่อกับแม่ให้ข้อมูลกับเราว่า ชีวิตลูกชายน่าสงสาร
พ่อกับแม่บอกว่านายกวินลูกชายเนี่ยนะ
ตอนเรียนหนังสืออยู่โรงเรียนประจำถูกเพื่อนแกล้ง ถูกบูลลี่
พอไปอยู่ในค่ายทหารถูกทำร้ายอีก
จนทำให้ลูกชายมีจิตใจผิดปกตินะคะ
ประเด็นนี้นะคะพ่อกับแม่บอกว่า
ไม่ได้จะพยายามเอามาเป็นข้ออ้างในการที่ลูกชายมาก่อเหตุแบบนี้นะ
ไม่ได้จะเข้าข้างลูกชาย ไม่ใช่ว่าโอ้โหจะออกมาปกป้องหรือช่วยลูกชาย
แต่พ่อกับแม่บอกว่าเห็นพฤติกรรมของลูกมันแปลกไปจริง
ตั้งแต่ออกมาจากค่ายทหารเนี่ยลูกเปลี่ยนไปเลย
ปกติลูกชายชอบเข้าฟิตเนสชอบออกกำลังกาย
แต่ช่วงหลังฟิตเนสปิดเนื่องด้วยโควิดสิบเก้า

แล้วพ่อกับแม่เนี่ยได้ยินเสียงทุกครั้งที่ลูกชายออกกำลังกาย
ลูกชายตะโกนเวลาใช้แรงออกกำลังใช่ไหมคะ
ลูกชายตะโกนด่าครูฝึกกับรุ่นพี่ทหารสองคนนี้
ออกกำลังกายไปตะโกนด่าไปอะ ทุกครั้งเลยนะคะ
กับแม่ก็เลยบอกว่าแบบนี้มันปกติเหรอ
ออกกำลังไปด่าครูฝึกไปออกกำลังไปด่ารุ่นพี่ทหารไป
พ่อกับแม่ก็เลยบอกว่ามันเป็นการเก็บกฎจนคุมตัวเองไม่อยู่หรือเปล่า

คือพ่อกับแม่พยายามคุยว่าไปรักษาไหม
พยายามจะพาไปรักษานะคะแต่ลูกชายไม่ยอมไป

ลูกชายเคยพูดว่าเก็บกฎอยากทำแบบจ่าคลั่งที่โคราช
ทุกคนจะได้รู้ถึงแรงกดดันของเขา
ที่ต้องทนทุกข์ถูกทำร้ายร่างกายในค่ายทหาร
โอ้โหประโยคนี้ พ่อกับแม่บอกลูกชายพูดแบบนี้จริงๆอะค่ะ
และปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเหตุการณ์ที่นายกวินก่อเหตุเนี่ย
มันก็มีความคล้ายกับเหตุการณ์ที่โคราชนะคะ
พ่อบอกว่าพ่อช่วยห้ามนะ

ลูกชายเคยรับปากพ่อว่าจะไม่ทำหรอก

แต่เนี่ยมาก่อเหตุแบบนี้จริง

ขอโทษครอบครัวของผู้สูญเสีย
ขอโทษกับสิ่งเลวร้ายที่ลูกชายได้ก่อขึ้น
ไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากเห็นลูกเป็นฆาตกรฆ่าคนอื่นแบบนี้
ยืนยันว่าจะไม่หนี
ยืนยันว่าจะให้การช่วยเหลือครอบครัวผู้สูญเสียเท่าที่จะทำได้
เขาบอกว่าครูฝึกครูฝึกกับรุ่นพี่ที่เป็นทหารที่ซ้อมเขา
เขาบอกเป็นขี้ยาติดยาเสพติด
ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเขาเกลียดมากกับยาเสพติด
จนกระทั่งพอเขาออกมาก่อนรู้สึกว่าก่อนออกเนี่ย
เขามีความเครียดว่าเขาโดนกันแกล้งโดนตบโดนอะไรพวกนี้
เขาจะคุยกับฝรั่งก็คุยกับคนต่างชาติไม่ให้คุย
เหมือนโดนแบบว่าตบหน้าแล้วก็บอกไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษ
แล้วซึ่งน้องเขาพูดเรื่องประโยชน์เขาก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมมาทำกับเขาแบบนั้น

เราก็อยากจะให้สังคมไทยรู้ว่าในค่ายทหารเนี่ยมันมีกดดันมันมีเอาเปรียบอะไรกัน
เขาเคยร้องเรียนไปหลายครั้งแล้วแต่รับการตอบสนอง
โหมากโมโหแบบโมโหคนนี้ไม่ใช่เขาใช่เขาควบคุมตัวเองไม่ได้ใช่ใช่แบบเหมือนระเบิดออกมาเลย คือเอาง่ายง่ายว่า
เขาเคยพูดหลายครั้งว่าเขาจะทำแบบจ่าจับอะไรพวกนั้นที่โคราช
ฝากกราบขอโทษกับครอบครัวที่ผู้เสียชีวิต
เพราะว่าไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ไม่อยากให้เกิด
นะครับ แต่ก็ยอมรับว่าลูกชายก็เครียดนะฮะขอขอโทษด้วย
เขาสุขภาพจิตไม่ปกตินะที่ทำไปไม่รู้ตัวค่ะ
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมดูภาพนี้ด้วยกัน
พ่อของนายกวินผู้ต้องหาเนี่ยเปิดข้อความแชทไลน์ค่ะ
ที่พ่อพยายามจะเกลี้ยกล่อมลูกชาย
นี่ข้อความนี้คุณผู้ชมดูไปด้วยกันเลยนะคะ
ค่อยค่อยอ่านไปด้วยกัน ดูข้อความนะคะ
วินใจเย็นมอบตัวดีกว่านะ
คนที่ธัญบุรีไม่ใช่ขี้ยาเขาเป็นคนป่วยโควิด
กวินตอบว่าครับผมรู้ครับพ่อผมรักพ่อครับ
พ่อพิมพ์ไปอีกนะคะพยายามจะเกลี้ยกล่อมลูกให้มอบตัว
พ่อพิมพ์ไปว่าพ่อผิดที่เลี้ยงวินไม่ดีขอโทษ
นายกวินคนก่อเหตุตอบพ่อไปว่า พ่อเป็นพ่อที่ดีที่สุดครับ
ผมรักพ่อผมแค่อยากให้พ่อเข้าใจผมครับ
พ่อก็พยายามเกลี้ยกล่อมต่อค่ะ พ่อบอกเลยนะคะ
ตามข้อความที่ขึ้นอยู่หน้าจอพ่อบอกลูกว่ายอมมอบตัวนะ
จะได้จบ กวินตอบว่าผมไม่อยากโดนทำร้ายอีก
พ่อพยายามเกลี้ยกล่อมต่อเนื่องนะคะพ่อบอกเลยว่า
มันคนละอย่างกับค่ายทหารคนอื่นเขาก็เสียใจทุกคน
สารพ่อกับแม่มอบตัวเถอะตำรวจก็ไม่ต้องการทำร้ายเรา
พ่อพยายามเกลี้ยกล่อมอย่างเต็มที่ค่ะแล้วพ่อก็พิมพ์ต่อไปว่า
พ่อให้การกับตำรวจว่าวินเครียดโทษคงเบาเพราะเครียด
กวินผู้ต้องหาตอบว่าครับผมรักพ่อครับพิมพ์ว่าผมรักพ่อครับ
หลายครั้งมากนะคะพิมพ์ซ้ำแบบนี้ประโยคนี้หลายครั้งมากนะคะ
พ่อก็เลยตอบว่าพ่อรักวินมากอยากให้มีชีวิตที่ดีมีความสุข
พ่อเข้าใจทุกอย่าง นี่ค่ะ นี่คือพ่อให้ทีมข่าวของเราดู
ข้อความที่พ่อไลน์คุยกับนายกวินผู้ต้องหาก็คือลูกชายพ่อเนี่ย
เกลี้ยกล่อมให้มอบตัวเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมคะระหว่างที่พ่อเนี่ยคุยกับลูกชายผ่านข้อความทางไลน์ใช่ไหมคะ
แม่เองก็โทรศัพท์ไปเกลี้ยกล่อมเชื่อว่าคุณผู้ชมได้ตามข่าวมาตลอด
ก่อนที่นายกวินผู้ต้องหามอบตัวคนสำคัญที่เกลี้ยกล่อมเลยคือคุณแม่นะคะ
คุณแม่คือคนสุดท้ายที่ได้คุยกับนายกวินผู้ต้องหานะคะ
คุณแม่คุยเสร็จเนี่ยเขาก็มอบตัวเดินยกแขนออกมามอบตัว
หลังจากนั้นนะคะคุณพ่อก็ไปให้ปากคำที่สพประตูน้ำจุลาลงกรนะคะ
นี่ค่ะ พ่อกับแม่ของนายกวิน ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าใช้คำว่าโหดเยี่ยมก็คงจะไม่ผิดนะคะ
เพื่อนบ้านบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าที่ผ่านมาไม่ค่อยเห็นพ่อลูกคู่นี้ทะเลาะกัน
เมื่อสองสามวันก่อนพ่อเนี่ยมาระบายให้ฟังว่าลูกออกจากทหารแล้ว
สงสารลูกตอนอยู่โรงเรียนประจำก็ถูกบูลลี่ถูกเพื่อนแกล้ง
มาเป็นทหารก็ไม่เข้าตาถูกซ้อมถูกทำร้ายจนอยู่ไม่ได้
ล่าสุดได้ข่าวว่าพ่อแม่จะให้นายกวินไปอยู่อเมริกาไปใช้ชีวิตที่นู่น
เนื่องจากนายกวินมีความสามารถในการพูดคุยสื่อสารภาษาอังกฤษเป็นเด็กหัวดี
เพื่อนบ้านบอกว่าโอ้โหพอรู้ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเป็นฝีมือนายกวินเนี่ยนะ
ตกใจ เห็นกันมาตั้งแต่เล็กๆส่วนใหญ่สิ่งที่เห็นคือเห็นนายกวินถูกแกล้ง
ก็คงจะเป็นคนเก็บกฎจริง
คุณพ่อคุณพ่อเขาเคยเล่าให้ฟังบอกบินบินก็เคยมาเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ย
ผมอันนี้เนี่ยลูกก็เวลาไปอยู่กับเพื่อนเพื่อนกับเพื่อนก็อะไรบูลลี่ อะไร
แต่ถ้าพอไปอยู่ทหารทหารก็กันแกล้งอะไรเขาเนี่ย
จะเนี่ยเขาพูดภาษาอังกฤษ
รู้สึกจะพูดภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างประเทศได้ดี
แล้วก็เขาจะไป อเมริกาเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะ
โอ้โหไม่ว่าจะเก็บกฎครับแค้นหรือว่าเครียดเรื่องอะไรก็ตาม
ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำคนอื่นหรือว่าก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้นะคะ
คือคุณมีปัญหาทางจิตหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย

เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าคุณมีอาการทางจิตประสาทจริง
เขาก็จะส่งคุณไปรักษา รักษาเสร็จก็กลับมารับโทษนั่นแหละ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าโอ้โห มีอาการทางจิตแล้วจะก่อเหตุอะไรก็ได้ไม่ใช่นะครับ
แล้วคุณผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาเยอะมากนะคะ
บอกว่าความคับแค้นใจสมัยอยู่ในค่ายทหารเนี่ย
มันก็สองปีแล้วนะสองปีแล้วนะแล้วทำไมเพิ่งจะมาก่อเหตุอะไรเอาตอนนี้
แล้วทำไมมาก่อเหตุเอากับคนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยนะคะ